วันนี้นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ในหลายประเด็น
ภายหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีโดยยืนยันว่ารัฐบาลและคอสช.
ไม่เคยคิดหรือมีเจตนาที่จะล้มการทำประชามติหรือว่าร่าง

กล่าวจึงไม่เป็นความผิดตามกฎหมายประชามติเว้นไปกระทำการที่ขัดกับข้อห้ามในกฎหมาย ขณะที่นายณัฐวุฒิใสยเกื้อแกนนำนปชย้ำว่าการตั้งศูนย์ปราบโกงถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์ในฐานะประชาชน
ส่วนการสังเกตการออกเสียงประชามติของอาสาสมัครของนปชเป็นอำนาจหน้าที่ของกกตที่จะพิจารณา
หากกรกตไม่อนุญาตรัฐบาล
ก็ไม่ควรให้คนในเครื่องแบบที่ไม่ใช่กรรมการประจำหน่วย
ไปสังเกตการณ์เช่นกัน
ส่วนผลการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับ
ให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติ
ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกัน

ที่แก้ไขเพิ่มเติมนิยามคำว่าพนักงานสอบสวน
หมายถึงแต่งตั้งจากพนักงานเจ้าหน้าที่
สาขากระบวนการยุติธรรมที่ผ่านการอบรม
ตามหลักสูตรที่คณะกรรมการปปชกำหนด
และยังแก้ไขให้คณะกรรมการปปชสามารถมอบหมายเจ้าพนักงาน
ข้าราชการของรัฐเป็นพนักงานไต่สวนได้ด้วย
นอกจากนี้ที่ประชุมคอรมอลก็ยังได้อนุมัติ
ตามที่สำนักนายกรัฐมนตรีเสนอรับโอน
และแต่งตั้งนายรังสรรมณีเล็กรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ
ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
แล้วก็เห็นชอบให้แต่งตั้งนายเสรีสุภราทิต
คณะบดีบัณฑิตวิทยาลัยและคณะบดีวิทยาลัยวิศวกรรม
มหาวิทยาลัยรังสิตเป็นผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคคนใหม่ด้วยครับ